มืออะไรคือที่ใส่มือลงมาคือเนี่ยที่สีเขียวขึ้นข้างล่างเนี่ยคือคำถาม
พิมาน อวตารสถิต
サッカタッティヤ・ウィサヌカンプラシット。一長い首都名である タイの 首都 バンコクの 正式 名称を。 มือหน่อยคือที่เจ๋งคืออะไรรู้ไหมคือเนี่ย ที่สีเขียวขึ้นข้างล่างเนี่ยคือเป็นคำถาม อ่ากำลังเป็นคำถามที่เขากำลังบอกว่า เป็นคำคาราโอเกะป่ะ
ชื่อเมืองที่ยาวที่สุดในโลกเนี่ยคือเมืองหลวงของประเทศไทยอย่างกรุงเทพ
ให้คุณตอบชื่อคือยังถามไม่จบคำถาม

คนไทยถ้าท่องไม่ได้นี่แย่แล้วนะ

แล้วก็ที่หลายคนเขาฮือฮากันเมื่อสักครู่นี้ก็อย่าง

เอ๊ะมันชื่ออะไรมันยาวขนาดไหนยังไง
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่ามาจากรายการศึกประลองปัญญา

ใช่ค่ะคือญี่ปุ่นเขาจะชอบมีเกมโชว์เขาเยอะนะคุณ

ถามเรื่องความรู้ต่างอย่างเช่นภูเขาสูงที่สุดบ้าน
ทะเลยาวที่สุดบ้างแบบนี้มีเยอะมาก
เป็นรายการเกมโชว์ที่ให้ความรู้ด้วยเป็นคำถามความรู้รอบตัว
เกมโชว์เกมนี้เนี่ยเป็นการชิงตำแหน่งผู้มีปัญญา
อันเป็นเลิศอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น

ให้ตอบชื่ออย่างเป็นทางการ ของเมืองหลวงของ ประเทศไทย トップの カラッタ、ラーチャターニーブリードに
ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นชื่อเมืองหลวงที่ยาวที่สุดในโลก
และน้องคนนี้เนี่ยกดปุ่มเร็วมากคำถามยังไม่จบตอบได้เลย
แล้วก็กลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืนหลังจากตอบคำถามนี้แหละค่ะ

น้องคนนี้มีชื่อว่าทากาฮาชิโทโมยุกิอายุ สิบแปด ปีเท่านั้น
ปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยโตเกียว
มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ความเก่งของน้องคนนี้ไม่ธรรมดาคุณรัชพร
เขาเนี่ยครองอันดับหนึ่งในการสอบพรีเทสระดับประเทศอยู่หลายครั้งเลยนะคะ

แล้วก็ถูกจัดอันดับอยู่ในมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกด้วย
ค่ะ แปลว่าอัจฉริยะจริงๆนะคะ อืม